เฮ้ยน่ากินมากแล้วคุณผู้ชมดูคือเย็นแบบเย็นแบบในแก้วนี้
แล้วกินตอนร้อนนะคุณผู้ชมคุณฟินขนาดไหน
แล้วนี่เขามีท็อปปิ้งอะไรมากมายเลย
ไปดูกันหน่อยร้านนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็มีเมนูอะไรบ้างคะ
ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าร้านว้าวน้ำมะพร้าวปั่น
อยู่บ้านคุณชนะจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ไปเลย จะบอกคุณชนะว่าไม่เหมือนที่ไหนคุณดูซะก่อนเห็นไหม
เนี่ยค่ะข้างบนเนี่ยเป็นท็อปปิ้งไอศครีม
หรือใช่บางคนอาจจะชอบเป็นขนมปังก็แล้วแต่เลยนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านคือคุณเปิ้ลกันทิตาตั้งติยพันธ์ค่ะ
คุณเปิ้ลเนี่ยบอกว่าร้านนี้เปิดขึ้นมาด้วยความชอบส่วนตัวเลยนะ
ปกติชอบทำอาหารอยู่แล้วหยิบจับโน่นจับนี่เอามาทำเป็นเมนูต่าง
และที่สำคัญคือส่วนตัวนี้นะคะเธอคนนี้ชอบทานน้ำมะพร้าวปั่นมาก
แต่ประเด็นมันคือว่าบางทีเราไปซื้อเนี่ยมันไม่ถูกปากเราคุณชนะ
มันไม่โดนจิตโดนใจ ใช่ก็เลยมาลองทำเอง
แล้วก็ปรับสูตรไปปรับสูตรมาปรากฏได้สูตรที่เราชอบแล้วมันก็คืออร่อยที่สุดเลย
แต่ต้องเพิ่มความพิเศษเข้าไปหน่อยให้มันดูแตกต่างจากที่อื่น
ก็คือท็อปปิ้งนั่นแหละค่ะครับท็อปปิ้งที่ว่ามีอะไรบ้างล่ะคุณคะ
ไอติมมะพร้าว นี่ลอดช่อง เม็ดแมงลัก สลิมสาคูเฉาก๊วยมีหมดเลย
ราคาถูกอกถูกใจเพียงแค่แก้วละสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะคุณชนะคุณผู้ชม

แล้วนอกจากเมนูเครื่องดื่มแล้วนะคะที่ร้านเนี่ยยังมีเมนูขนมปังปิ้งเตาถ่านด้วยนะ

มะพร้าวพริกเผาหมูหยอง

คลาสสิกมากเลยยังมีชาไทยใบเตยฝอยทองช็อกโกแลตซุปข้าวโพดนมฮอกไกโดนมเนยและสตรอเบอรี่
บอกทีอยู่ตรงไหนแม่ผมอยู่พิโลกตอนนี้ได้ไปหาซื้อกิน
บอกเลยนะคะว่าร้านนี้อยู่ริมถนนชัยยานุภาพ
ใกล้ซอยสิบร้านเนี่ยนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด

งั้นบอกแม่ผมหน่อยแม่ผมเล่นเฟซบุ๊คเป็นด้วยเดี๋ยวนี้

หรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนี่แหละเดี๋ยวเขาจะบอกเบอร์โทรหรือพิกัด
ส่วนราคาของขนมปังก็แค่สิบห้าบาทใช่มีเบอร์โทรให้ด้วยถ่ายรูปนี่เลยคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม
ใครอยู่จังหวัดพิศนุโลกหรือว่าใกล้เคียงไปอุดหนุนกันดู
แต่อยากจะบอกว่านี่ก็คือว่าเป็นตัวอย่างนะของคนที่เริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองชอบ
มาพัฒนากลายเป็นอาชีพได้แล้วหาจุดต่างขายดีเลย
แม่ค้าพ่อค้าหลายคนที่เขาเริ่มขายของโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกินเนี่ย

เราจะมีความสุขกับมันเราจะรู้สึกว่าอยากจะทำมันทุกวัน